ต่อกันที่เรื่องราวของหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ในจังหวัดตรัง
บางคน อาจจะไม่ได้มีโอกาสทำนาแล้ว ก็เลยรวมตัวกัน ครับอ่าฮะ
ไปทำนากันนะคะในโครงการข้าวตรังคืนถิ่นศิลป์แห่งลุ่มน้ำนางน้อยค่ะ
แม้ว่าฝนจะตกโปรยปลายลงมาแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ
สำหรับโครงการนี้ในขณะที่หนุ่มสาวเขามาดำนากันค่ะ
เป็นคนรุ่นใหม่นะคะเพราะว่าทุกคนนี้เตรียมเสื้อกันฝนมาเป็นอย่างดี
แล้วก็ก้มหน้าก้มตาปักต้นกล้าลงในนาข้าว
ตัวเล็กหนูบอกหนูก็ทำเป็นนะคะ
ต้องเรียนรู้กันทุกวัยนะคะ
ในพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านนางน้อยตำบลนาพระอำเภอเมือง
เรียกว่าดำนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ฝน

ก็ทำให้บรรยากาศนี้เต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำ
ก่อนที่จะมีการพักทานข้าวเที่ยงกันร่วมกันอย่างสนุกสนานนะคะ
โครงการนี้ฟังชื่อโครงการกันหน่อย
ข้าวตรังคืนถิ่นศิลป์แห่งลุ่มนางน้อย

อยากรู้ไหมว่าการดำนาเป็นแบบไหน
ไม่เคยเห็นเลยสิมาเรียนรู้กันเลยนะคะค่าใช้จ่ายคนละสี่ร้อยบาท แล้วก็จูงลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยมาด้วยนะ
ใช่ค่ะมาทำความรู้จักกันแบบนี้นะคะ

เพื่อไปช่วยกันปลูกข้าวในนาสามแปลงนะคะ
ส่วนพันธุ์ข้าวที่ใช้ใช้พันงวงช้าง
ข้อดีก็คือเมื่อข้าวออกรวงแล้ว
สามารถเก็บเกี่ยวได้นานโดยไม่เป็นมอดนะคะ
อกจากนี้ยังมีการแสดงพันธุ์ข้าวกว่า สามสิบ สายพันธุ์
ของจังหวัดตรังให้เข้าร่วมผู้เข้าร่วมโครงการ
ได้ไปชมอีกด้วย งานนี้ทุกคนบอกว่าดีใจแล้วก็มีคนที่เดินทางมาทั้งต่างจังหวัด แล้วก็กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง บางคนมาเป็นครอบครัวเลยนะคะ หวังพลิกฟื้นอาชีพทำนาให้อยู่คู่เมืองไทยค่ะ ที่สำคัญก็ คือการเรียนรู้นะ เดิน ทางมาเป็นครอบครัว ครับ อืมใช่ครับ